ชายคนนี้ชายชาวรัสเซียตกลงมาจากชั้นสามอาการหนักเหมือนกันนะ
แล้วไปค้างตึ่งอยู่ตรงกันศาสตร์เกิดขึ้นที่พัทยา
เกิดอะไรขึ้นจะฆ่าตัวตายเหรอหรือยังไงคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่กู้ภัยต้องใช้วิธียังไงรู้ไหมเอากระเช้าขึ้นไปรับลงมานะคะ
ชาติรายนี้เป็นชายชาวรัสเซียค่ะพลัดตกจากตึกชั้นสาม
ค้างตึ่งอยู่ตรงหลังคากันศาสตร์ชั้นสองเจ็บสาหัสเลยล่ะค่ะ
โดยที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นอพาร์ทเมนต์นะคะสูงประมาณสักสี่ชั้น
อยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติซอยเก้าค่ะที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการประสานสนับสนุนรถกระเช้าขึ้นมาช่วย
ผู้ประสบเหตุคนนี้เป็นชายชาวรัสเซียชื่อนายอีกอร์ค่ะ
อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะนอนหมดสติแล้วเขาหายใจรวยริน
แล้วก็ค้างตึงอยู่ตรงนั้นกู้ภัยเนี่ย
พอเอารถกระเช้าขึ้นไปรับตัวลงมารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทางด้านของคนที่เขาได้ยินแล้วก็ได้ยินอยู่ในเหตุการณ์
ชื่อคุณพากากรองอายุสี่สิบห้าปี
เธอเล่าแบบนี้ตอนนั้นเธอได้ยินเสียงดังนะ
เหมือนมีวัตถุอะไรบางอย่างตกลงมากระแทกหลังคากันศาสตร์อย่างแรง บอกตุ้มลงมาเลย
คือดังสนั่นน่ะเธอมองขึ้นไปเอ้าทำไมชายชาวต่างชาติคนนี้
อยู่บนหลังคาแบบนั้นเลยรีบเจ้าหน้าที่ให้เรียกแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้มาทำการช่วยเหลือนะคะทีนี้ได้ข้อมูลมาแบบนี้
ตัวชายชาวรัสเซียคนนี้เขาอยู่ที่พักอยู่ชั้นสามค่ะ
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าเป็นไปได้น่าจะนั่งเล่นตรงขอบระเบียงหน้าต่างคุณ
ตรงห้องพักของตัวเองแล้วเกิดหงายหลังพลัดตกลงมา
ค้างอยู่บนหลังคาแบบนั้นตำรวจบอกแบบนี้เดี๋ยวรอให้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
อาการดีขึ้นก่อนเพราะก็ต้องไปสอบถามเขาว่า
ตกลงมันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ ครับ